แทนจากการไฟฟ้าคุณผู้ชมเขาจะไปตัดมิเตอร์แล้วก็ยกมิเตอร์ออก
เพราะบ้านนี้ค้างชำระค่าไฟมาสักพักนึงแล้ว
ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มชายฉกรรจ์ทำร้ายเขาเฉยเลยฮะ
ตอนแรกเนี่ยเจรจากันก่อนครับคุณผู้ชม
คือตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานี
เขาจะไปตัดมิเตอร์ไฟฟ้าที่ค้างชำระค่าไฟที่บ้านหลังหนึ่ง
ตรงถนนเรียบคลองซอยวัดจันทรารามหมู่สี่ครับ
ปรากฏว่าต้องไปโต้เถียงกับเจ้าของบ้านนะสิเจ้าของบ้านเขาไม่ยอมให้ตัดไฟ
แต่หลังจากนั้นตัวแทนการไฟฟ้าเนี่ย ไปเจอกับกลุ่มชายชะกันอีกสองคน
มาทำร้ายเขาแล้วจับตัวเขาโยนลงคูน้ำอะ บาดเจ็บสาหัสเลยครับ
เรื่องนี้ลูกสาวผู้บาดเจ็บครับชื่อนางสาวสโรชาอายุยี่สิบสามปีมาร้องกับนักข่าวของเราเลยนะ
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ย มาช่วยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุโดยเร็วครับ
เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้พ่อเธอชื่อนายจิรศักดิ์อายุสี่สิบสามปี
คุณพ่อก็จะทำหน้าที่จดมิเตอร์ไฟฟ้าและคอยตัดไฟยกมิเตอร์ไฟฟ้าสำหรับลูกค้าที่ค้างค่าไฟครับ
แล้วก็จะไปตัดไฟและยกเลิกมิเตอร์ต่อเมื่อทางการไฟฟ้าเนี่ยสั่งการมาเท่านั้นเอง
ช่วงเกิดเหตุครับคือ สิบเอ็ด ตุลาเมื่อวานนี้
พ่อเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตัดไฟแถวบริเวณถนนเรียบคลองซอยวัดจันทราราม
ขณะที่พ่อเธอยืนอยู่จู่ชายชะกันสองสามคนเนี่ย
ปรีเข้ามารุมทำร้ายพ่อเธอเลยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรบ้าง
ก่อนที่พ่อเธอจะล้มลุกคลุกคลานแล้วก็โดนกระทืบซ้ำหลายรอบ
จากนั้นผู้ก่อเหตุครับ ลากคุณพ่อลงไปคูน้ำข้างทางแล้วก็รุมตืบต่ออีก
นี่ฮะทาง ขวาเนี่ยคูน้ำตรงนี้เลยฮะนี่คือจังหวะตอนไปช่วยคุณพ่อมานะครับ โอ้โฮ ครับ อืม
หลังจากนั้นโยนมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อลงคลองที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ก่อนที่ทุกคนเดินเข้าบ้านไปเลย จากนั้นมีชาวบ้านในละแวกแถวนั้นครับ ครับ
มาช่วยกันดึงคุณพ่อมาจากคูน้ำสภาพนี้สะบักสะบอมเลยนะแล้วก็โทรเรียกรถ
กู้ภัยมารับตัวคุณพ่อนำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีโอ้โหดูสิคุณคุณพ่อต้องโดนดาม
คอเลยอะครับแล้วก็มีคนโทรแจ้งมาที่ตัวลูกสาวครับให้รีบมาดูคุณพ่อหน่อย
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คูบางหลวงแต่ตำรวจบอก อ้าว ไปหาหลักฐานมาด้วยนะ สรุปว่าต้อง
เดือดร้อนลูกสาวนี่แหละไปหาหลักฐานมาเองครับยังดีนะในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีพลเมือง
คดีครับ ครับเนี่ยตอนที่บ้านนะคุณนะ ครับ
เออมาก่อเหตุอุกอาจเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
โอ้โหลูกสาวครับคุณสโรชานี่ร้องไห้เลยนะครับ
ส่วนคุณพ่อครับก็คือนายจีรศักดิ์
ที่โดนทำร้ายสาหัสนะคุณผู้ชมฮะ ครับ
กระดูกกรามหักเลือดข้างในสมอง
มีแผลที่หน้าผากด้วยครับแล้วก็ฟกช้ำตามตัว

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

แต่ตำรวจบอกให้ไปหาหลักฐานมาเองด้วย
โอ้นี่ก็เป็นหลักฐานพอแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
ต้องให้ผู้เสียหายไปหาหลักฐานมาเองเลยนะครับ